ทำเอาคุณอาริยาร้องไห้ยังไม่ทันเริ่มเลย

มาแล้วจะบอกว่าเป็นจดหมายของเด็ก
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางเพจไทยเนวี่ซิลเขาจะมีการโพสต์คลิปตลอดเลยนะ

แต่ตอนนี้ค่ะเป็นความเคลื่อนไหวที่มาแล้วคุณ
จะโพสต์ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะ
เป็นข้อความจากเด็กแล้วก็เป็นลายมือจากเด็ก
ออกมาจากถ้ำหลวงให้เราได้อ่านกันแล้ว
ตอบคำถามแรกเลยอยากสื่อสารอะไรบ้าง
เด็กบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแข็งแรงทุกคน
อยากออกไปกินอาหารหลายอย่างอยากกลับไปบ้านเลย
คุณครูอย่าให้งานเยอะด้วยอันนี้เป็นข้อความที่ตอบคำถาม

ทุกคนก็สบายดีมีกำลังใจอยู่นะคะ
มีจดหมายหลายฉบับจากน้องแต่ละคนเลย
เริ่มกันเลยว่าจดหมายฉบับต่อไปเป็นของใคร

น้องตั้นนะฮะเขียนว่าพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ผมสบายดีฝากบอกพี่ยอด
เตรียมตัวพาไปกินไก่ทอดหน่อยรักนะครับ

น้องตั้นหรือว่าน้องไตตันเด็กชายชนินวิบูลรุ่งเรืองเนี่ยนะคะ

แต่คุณผู้ชมลายมือต่อมา
น้องตั้นที่เขียนว่าเอกกับเอกเนี่ยค่ะ

โค้ชเอกเขียนเนี่ยโอ้โหหลายคนฟังแล้วอ่านแล้วน้ำตาแทบร่วง
คือโค้ชเอกเขียนว่าถึงผู้ปกครองเด็กๆ ทุกคนตอนเอ่อถึงผู้ปกครองเด็ก ๆ ทุกคน

มีพี่ทีมงานดูแลเป็นอย่างดี
ผมขอสัญญาว่าจะดูแลเด็กให้ดีที่สุด
ขอขอบคุณทุกกำลังใจและขอกราบขอโทษผู้ปกครองด้วยครับ
โค้ชเอกก็เขียนถึงคุณอากับคุณย่าของโค้ชเขาด้วยนะฮะ
ค่ะก็บอกว่าผมสบายดีครับอย่าเป็นห่วงผมมากไปนะ

อาบอกย่าทำน้ำผักกับแคปหมูไว้ด้วยครับ
ออกไปแล้วจะไปกินครับรักทุกคนครับ

เป็นข้อความไม่กี่ประโยคแต่ว่ากินใจแล้วก็สื่อความหมายได้ดี

จดหมายฉบับอีกหลายฉบับเลยนะคะ
เป็นลายมือของน้องพงศ์ดูคนต่อไป
น้องพงศ์เนี่ยคือเด็กชายสมพงศ์ใจวงนะคะ
เป็นปีกขวาน้องอายุ สิบสาม ปีเขียนว่าไงคะ?
น้องพงศ์บอกว่ารักพ่อแม่นะครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับปลอดภัยแล้วครับรักทุกคน

อันนี้น้องพงเขียนสั้นแต่ว่าโอ้โหทุกคำพูดมีความหมาย

ก็บอกว่าพ่อแม่นิกรักพ่อกับแม่เนอะ

ต้องเป็นภาษาเหนือกับน้องอะโตยนะฮะ
ถ้าออกไปได้พ่อแม่พาไปกินหมูกระทะหน่อย

แล้วก็มีรูปหัวใจโดย นี่จากน้องนิกนะครับ

จากน้องมาร์คครับน้องมาร์คเขียนบอกว่า
แม่อยู่บ้านสบายดีไหมผมสบายดีนะครับ
ฝากไปบอกครูด้วยนะครับรักแม่น้ำหอม
แล้วก็น้องมิ๊กครับน้องมิ๊กเขียนจดหมายออกมา
บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับคิดถึงทุกคนครับ
ตาน้าแม่พ่อและพี่น้อง
รักทุกคนนะครับผมอยู่ในนี้มีความสุขดีครับ
พี่หน่วยซิลดูแลอย่างดีครับรักทุกคน
ตัวใหญ่เลย ไปดูกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมน้องดอม
น้องดอมเด็กชายดวงเพชรพรมเทพเนี่ยก็เขียนว่าผมสบายดีครับ
แต่อากาศจะเย็นหน่อยแต่ไม่ต้องเป็นห่วง
อย่าลืมวันเกิดผมด้วยเพราะว่าน้องดอมเนี่ยเขาเพิ่งเกิด
เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม คืออายุครบ สิบสี่ ปีเต็ม
แล้วพ่อแม่ยังบอกเลยด้วยบอกว่าออกมาเนี่ยเดี๋ยวจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้นะ
พ่อแม่ไม่ลืมหรอกลูกพ่อแม่บอกว่าเดี๋ยวจะจัดงานวันเกิดย้อนหลังให้ลูกดอมเอ้ย
คนใหญ่ด้วยนะอีกคนนึงน้องอดุลนะคะ
น้องอดุลเขียนว่าตอนนี้ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราแล้วนะครับ
ผมคิดถึงทุกคนครับอยากกลับเร็วแล้วครับ
นี่ฮะก็จะเห็นลายมือของน้องอดุลนะ

ใช่ใช้ดินสอเขียนนะครับ

ถ้าในเพจเราจะอ่านไม่ค่อยชัดเท่าไหร

ต้องมีการปรับแสงนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้อ่านชัดนะครับน้องไนท์
ฮะน้องไนท์เขียนบอกว่าไนท์รักพ่อแม่ปีเนาบ่ต้องเป็น
ห่วงไนเนอร์นี่ก็ถ้าอู้เป็นภาษาเมืองอะนะนะครับบ่ต้องเป็นห่วงไนเนอร์ไน
รักทุกคนเนอะนี่ หัวใจสองดวงด้วยครับ หัวใจสองดวงด้วย

เติ้ลก็เขียนว่าเติ้ลคิดถึงพ่อแม่นะ
คิดถึงจุ๊บด้วย รักพ่อแม่นะครับครับ

น้องโน้ตครับน้องโน้ตเขียนว่า
ปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วง
รักพ่อกับแม่และทุกคนหนา
นะฮะอันนี้ก็คือน้องโน้ตนะครับ
ค่ะสิบสองคนละเอ่อสิบ สิบเอ็ด คนละดูน้องบิว
บิวเขียนว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะพ่อแม่
บิวหายสองอาทิตย์เดี๋ยวไปช่วยแม่ขายของทุกวันว่างเนอะ

น้องตีเขียนเอาไว้ว่าไม่ต้องเป็นห่วง
มีความสุขมากนะพ่อแม่น้องครอบครัว
นี่แหละค่ะก็เป็นการเปิดลายมือของทั้งสิบสามชีวิต
ที่มีการเขียนสื่อสารถ่ายทอดข้อความและความรู้สึกส่งฝากพี่ๆ
ให้เอามาส่งให้ข้างนอกด้วย
ต้องผ่านน้ำต้องผ่านอากาศต้องผ่านอุปสรรคอะไรมากมาย
จดหมายฉบับนี้จะออกมาจากถ้ำได้
พอได้อ่านแล้วก็โอ้โหชื่นใจนะฮะ
แล้วก็นี่แหละจะเป็นจดหมายเหตุจะบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญเลย

ดูสิข้อความของโค้ชเอกเนี่ยหลายคนก็กังวลไง
บอกว่าแค่ข้อความที่ส่งออกมาโค้ชยังรู้สึกผิดยังขอโทษพ่อแม่
แต่ทุกคนก็ยังเป็นกำลังใจให้โค้ชแล้วก็บอกว่า

จดหมายเหล่านี้ออกมาจากเนินนมสาวแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนของวันที่หกกรกฎาคมตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับ
เช้านี้น่าจะถึงคุณพ่อคุณแม่ก็ได้อ่านกันนะฮะ
แล้วเราก็มาอ่านหน้าจอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันพร้อมกันด้วยนะครับ